ยังต่อเนื่องกันที่เรื่องของพระเรื่องของสงฆ์นะคะ
คือตอนนี้มีกระแสในโลกโซเชียลมีคนแชร์คลิป
เป็นภาพพระเนี่ยโยนลูกหมาลงไปในน้ำ
ค่ะแล้วมีภาพเหมือนฝังหมาด้วยฝังลูกหมาด้วย
ใช่แล้วมีการแบบมีคำพูดที่ออกมาบอกว่า
เจ้าอาวาสใช้ไม้ตีหมาจนตายก็มี
แล้วคือเป็นการพูดต่อหน้าญาติโยมคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
โลกโซเชียลเขาเผยแพร่ภาพของเจ้าอาวาสวัดหัวไซ
ตำบลหัวไซอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเซา
คือเป็นภาพที่กำลังโยนลูกหมาลงไปในน้ำ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเจ้าอาวาสใช้ไม้กวาดตีสุนัขจนตายค่ะ
หน้าญาติโยมที่มาทำบุญหลายคนเขาก็เลยวิภาควิจารณ์กันว่า

เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปตรวจสอบถึงวัดหัวไซเลย
ไปเจอกับพระอธิการบดีกิติพงศุมังคโล
เจ้าอาวาสวัดที่อยู่ในภาพนี่แหละ
เจ้าอาวาสบอกเลยบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยนะ

แล้วก็เป็นภาพเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว

ใช่แล้วคือหิ้วแบบหิ้วหนังจากหลังคอนะคะ
พระเจ้าวาดบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังหิ้วลูกหมาที่มีเห็บ
แล้วก็มีหมัดไปโยนลงในแม่น้ำบางประกง

เป็นวิธีที่ไม่ฆ่าเห็บและหมัดเพราะมันบาป
ลูกหมาตัวนั้นก็ว่ายน้ำกลับขึ้นมาเอง

เหมือนพอโดนน้ำเนี่ยเห็บหมัดมันจะกระโดดออกจากตัวตัวหมา

มีคนเอาคำพูดไปประกอบว่า

มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาว่า
โยนหมาลงน้ำเหรอหรือว่ายังไง

หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าทางวัดเสียหายอย่างหนัก
เจ้าอาวาสบอกว่าอาตมาแจ้งความแล้วนะ
ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรบังคละเรียบร้อยแล้ว
ข้อหามินประมาทและทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
เพราะเหตุการณ์จริงแล้วก็คือ
ลูกหมาที่เลี้ยงไว้ในวัดเนี่ยนะคะไปกัดกับหมาตัวใหญ่

ทางเจ้าอาวาสเห็นแบบนั้นก็ต้องใช้ไม้กวาดเข้าไปแยก

พอแยกออกจากกันได้แล้วเนี่ยปรากฏว่ามีลูกหมาตัวหนึ่งตาย
พระท่านก็เลยเอาเจ้าตัวที่ตายเนี่ยไปฝังไว้ข้างวัด
ก็เป็นที่มาของภาพทั้งภาพฝังหมาภาพโยนหมาลงน้ำ
แล้วก็ที่บอกว่าใช้ไม้กวาดตีหมาจนตายก็คือ
มันเป็นหนังคนละม้วนเป็นภาพประกอบคำพูดอีกเรื่องหนึ่ง
คือนี่แหละเวลามีภาพโพสต์ในโลกโซเทียลนะ
มันเห็นภาพแค่ช็อตเดียวไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นคืออะไร
แล้วก็หลังจากนั้นคืออะไรประกอบกับมีคำบรรยายภาพด้วยเนี่ย

แต่ทีนี้สิคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรบังคล้า

พระสุภาชัยดีด้วยวัยยี่สิบสองปีเป็นพระลูกวัด
ที่เจ้าอาวาสบอกว่าเป็นคนโพสต์ภาพ
เรียกมาสอบถามว่าตกลงข้อเท็จจริงคืออะไร
พระสุภาชัยบอกว่าทนเห็นพฤติกรรมเจ้าอาวาสรูปนี้ไม่ไหว
ตัวเองต่างหากที่เป็นคนนำร่างลูกหมาไปฝัง

ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าอาวาสกลับด้วยนะ

ใครพูดจริงใครพูดเท็จแต่เป็นพระทั้งคู่นะ

เพราะว่าก็หนังคนละม้วนอยู่เหมือนกัน

แต่อีกรูปนึงก็บอกว่าเป็นความจริง

ตำรวจก็คงสอบสวนจัดการกันได้ล่ะว่าตกลงแล้วเนี่ย

โกหกก็ผิดศีลนะ นั่นน่ะสิผิดศีลแล้ว